มาคุณผู้ชมคะมาตามต่อกันเรื่องเหตุนี้
เหตุการณ์ที่ไปพบศพของชายหญิงคู่หนึ่ง

แล้วปรากฏว่าเขาก็ตามหากันว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น
คู่นี้เป็นข้าวใหม่ปลามันด้วยนะ ใช่ค่ะ
เขาเพิ่งจะคบหากันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
น่าจะสักไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแล้วก็มาอยู่กินกัน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าสุดรู้ตัวมือคนก่อเหตุแล้วนะคะ
เป็นอดีตสามีของผู้หญิงรายนี้ที่เสียชีวิตนั่นแหละ
โดยผู้ตายทั้งสองคนนะคะผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายสุรชัยวีรการ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพเขาถูกฟันเข้าที่บริเวณเหนือใบหูซ้าย
และยังถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ขมับหนึ่งนัด
ส่วนผู้ตายอีกคนนึงเป็นผู้หญิงค่ะชื่อนางกัญญารัฐบุตรดาสุก
ถูกยิงค่ะเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด
ทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักที่ตำบลซับไม้แดง
ที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบกับปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่สองปลอกด้วยนะคะมีหัวกระสุนปืนหนึ่งหัว
มีรถกระบะสี่ประตูซึ่งเป็นของผู้ตายจอดเอาไว้ตรงนั้น
และสภาพยังเปิดประตูทิ้งเอาไว้ด้วย
อย่างที่บอกว่าผู้ตายทั้งคู่เขาเพิ่งจะคบหาเป็นสามีภรรยา
แล้วก็อยู่ด้วยกันมาแค่ประมาณสักสิบห้าวันเท่านั้นเอง
ตำรวจบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุนะคะชื่อนายนพดลแก่นสน
เป็นอดีตสามีของคนตายฝ่ายหญิงสาวก็คือนางกัญญารัตน์
หลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยค่ะ
ญาติของคนตายนะคะเดินทางไปที่สภ.บึงสามพัน
ติดตามคดีนี้โดยลูกสาวของนางกัญญารัฐเนี่ยบอกแบบนี้ว่า
ปกติเนี่ยเธอจะคุยกับแม่เนี่ยบ่อยมากคุยกันทางโทรศัพท์
ล่าสุดเพิ่งคุยกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ส่วนคนก่อเหตุรู้รู้ว่าเป็นแฟนเก่าของแม่
แล้วรู้ด้วยว่ามีอารมณ์ร้ายมากชอบบังคับ
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะ
เธอเองวันนี้เดินทางมาก็จะมาขอเอกสารรับศพแม่
จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดค่ะ
ยเจอ เขาเป็นยังไง เคยค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์แล้วก็บังคับค่ะ ก็รักค่ะ รักแม่เราไม่ดูแล้ว เรามองประเด็นว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะมาลงมือก่อเหตุ เป็นไปได้ค่ะ เขาโหดขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเคยเล่า เอ่อเหมือน เหมือนเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ตอนอยู่กับสามีเก่าให้ฟัง ค่ะ
ว่ามีปัญหาอะไรยังไงแบบไหน
ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเลย เนี่ย
แต่แม่ก็ไม่ได้ค่อยได้เล่า เรื่องผู้ชายคนนี้ให้ฟังสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ ลุกเลย

ส่วนทางด้านของน้องสาวของคนตาย
ก็คือน้องสาวของฝ่ายหญิงนางกัญญารัฐเนี่ยผู้เสียชีวิต

เล่าแบบนี้บอกว่าพี่สาวกับอดีตสามีคนที่ก่อเหตุ
อยู่กินกันมานานห้าปีนะแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้มีลูกด้วยกัน
เท่าที่รู้มาจากพี่สาวผู้ชายเนี่ยน้องสาวใช้คำนี้นะ
น้องสาวบอกมีนิสัยโหดเยี่ยมบ้าอำนาจ
พี่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าอยู่ด้วยไม่ไหวอยากจะเลิก
สุดท้ายนะคะก็หนีออกมาจนกระทั่งมาพบ
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาคบอยู่กับแฟนใหม่ก็คือนายสุรชัยที่เป็นคนตาย
ค่ะ ผู้ชายเหมือนจะโหดเหี้ยมหน่อย มันแบบเหมือนเขาบ้าอำนาจอะพี่บังคับ นานๆพี่สาวจะโทรเล่าให้ฟัง โหดเหี้ยมเลยเหรอ พี่สาว
เล่าว่าไงบ้างเคยเล่า ว่าแบบไอ้ไอ้พี่เคยนะแบบเหมือนจะมีผู้หญิงมาติดอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ก็เลยแบบแบบว่าอยู่ไม่ได้
ไม่อยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากจะจะทนแบบนี้แล้ว เขาก็เลยหนีออกมาพอหนีออกมาเขาถึงมีแฟนใหม่
ถามว่าได้ยังไงต่อตอนนี้นะคะเราสอบถามทางด้านของเจ้าหน้าที่
ตำรวจนะคะบอกว่ากำลังติดตามตัวนะคะนายนพดล
ล่าสุดก็อย่างที่บอกว่ามีการขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
กำลังเร่งหาเบาะแสติดตามตัวนายคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ